เราตามความคืบหน้าแล้ววันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับ
เด็กชายวัยสิบสี่ปีนะฮะ
ก็อยู่กับพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยงที่ปฐุมธานี

พ่อกับแม่แท้เนี่ยเลิกกันนานแล้ว

เขามีพี่น้องกันสองคนนะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ที่แม่บอกเมื่อสามปีที่แล้ว
ลูกสาวเพิ่งหนีออกจากบ้านที่อยู่กับพ่อแท้และแม่เลี้ยง

เพราะทนไม่ไหวถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ส่วนน้องผู้ชายคนนี้เพิ่งหนีออกมา

ตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงสิบสี่ขวบเนี่ย

เหมือนกับถูกอะไรนะเตารีดร้อนไปนาบด้วย
เอาครีมหนีบปากหนีบเนี่ย

ขี่จักรยานออกจากบ้านของพ่อ
กับแม่เลี้ยงที่ปฐุมธานี

เพราะจำได้ว่าแม่เคยบอกว่า

มีวินรถตู้ไประยองได้

จนถึงวินรถตู้ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

แม่ก็มารับกลับมาอยู่ที่ที่ระยอง
แม่บอกว่าโอ้โหเห็นสภาพลูกชายแล้ว

ตำรวจภูทรที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ

ก็ไปจับกลุ่มพ่อแท้

ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้แล้ว

ส่วนแม่เลี้ยงเป็นหญิงสาว
อายุสามสิบสองปีนะฮะ
ก็เป็นการจับกลุ่มตามหมายจับนะฮะใน
การทำร้ายร่างกายเด็กชายวัย สิบสี่ ปี หลังจากที่เมื่อวานนี้แม่แท้ๆได้พาน้องคนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.คลองหลวงนะครับ
เนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายเยอะเหลือเกินนะครับ
พลตำรวจรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ
แล้วก็มีกฎหมายบรรยัติเอาไว้ ว่าให้ตำรวจร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการดำเนินคดีจะต้องร่วมกันสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
เพราะคดีนี้ถือเป็นคดีละเอียดอ่อน
จากการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะครับแล้วก็พยานข้างเคียงกับที่เกิดเหตุ
ก็ได้รับการยืนยันจนเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
แล้วก็นำไปสู่การยื่นคำร้องขอหมายจับนะครับต่อศาล
ซึ่งจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

แล้วก็เรื่องของความรุนแรงในครอบครัว
เป็นการสอนเป็นการ ทำเพื่อ

ไม่ถึงจะไปบอกได้ว่า เขาให้การว่าอย่างไรนะครับ และเขาขอใช้สิทธิ์นะครับ ในการที่จะขอพบทนายความ อ่า
ซึ่งรายละเอียดต่างเนี่ยทางตำรวจบอกว่าก็ยังให้อะไรมากไม่ได้
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือฝ่ายของพ่อเนี่ยนะครับ
พ่อแท้เนี่ย ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเรื่องทำร้ายลูก

ส่วนตัวแม่เลี้ยงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

แต่น้องยืนยันว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้าย
ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวพ่อแท้ไปกับพ่อของตัวเองที่บวชเป็นพระอยู่

แล้วก็บอกว่าถอนแจ้งความเถอะ

คือแบบเมียใหม่ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้

มาหาถึงจังหวัดระยองเลย
บอกอดีตลูกเขยมาถึงโอ้โหมาสวมกอด

ผมทำคนเดียวเขาไม่ได้ทำ
อนวอนขอให้ไปถอนแจ้งความ

ทำร้ายหลานก็เหมือนกับทำร้ายตัวยายเอง

ถ้าพ่อกับแม่เลี้ยงจะโกรธเด็ก

ก็ไม่น่ามาระบายกับเด็ก

ตอนที่เห็นลูกเขยมาเนี่ยนะ
ถึงขั้นอยากตบให้หายแค้นเลยนะ
แต่มากับพระไงคุณยายก็เลยไม่กล้าทำ
ยายก็เลยบอกไม่อยากทำอะไรรุนแรง
แล้วเกรงว่าบรรดายาดของฝั่งยายฝั่งแม่

เกิดยายเริ่มก่อนนี่เดี๋ยวยาว

ร้อยวันพันปีนี่ลูกเขยไม่เคยเห็น

พอมีคดีขึ้นมาเมื่อวานมาเลย

มากอดมาร้องไห้อย่างนั้น
แล้วที่สพคลองหลวงเนี่ยนะครับท่าน

ทั้งคู่พ่อกับแม่เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ระหว่างนั้นเนี่ยที่เจอสื่อมวลชนเนี่ยนะ

แม่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาหาสื่อแล้วมาตบกล้องเลย

เอาเป็นว่าทางฝั่งของแม่เลี้ยงเขาปฏิเสธ

ค่ะ อ่าเอาละ